ไปที่ท้องที่โรงพักคูคตกันหน่อยค่ะที่ปทุมธานีคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์คือผู้ชายคนหนึ่งไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าอดีตภรรยาผมเนี่ยเอาหมามุ้ยรู้จักหมามุ้ยไหมคะ ที่โดนแล้วมันคันๆอะ เอออยู่ไม่ได้เลยอะค่ะอืม คันๆ ค่ะ
เอาหมามุ้ยเนี่ยมาโรยใส่รถแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้เขาก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะไปแจ้งความกับตำรวจเห็นไหมคะแต่งกายคล้ายๆกับชุดพยาบาลไหม แต่เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะเนี่ยเอาหมามุ้ยมาโรยใส่มอเตอร์ไซค์ของเขาแบบนี้ เออสุดท้ายแล้วต้องไปแจ้งความนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบห้า สิงหาคมที่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านคูคตลำลูกกาปทุมธานีแล้วคลิปนี้พอมีการโพสต์แล้วเนี่ยแชร์กันต่อเยอะมากค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวเนี่ยลงไปพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวไก่อายุสามสิบห้าปี นางสาวไก่เนี่ยว่ากันว่าเป็นผู้หญิงในภาพนะคะแล้วก็เป็นแฟนของผู้ชายที่ชื่อว่ายุทธนาเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
เธอเล่าบอกว่านายยุทธนาเนี่ยทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิตส่วนคนก่อเหตุคุณผู้หญิงเนี่ยนางสาวไก่เนี่ยนะคะเป็นอดีตภรรยาแล้วก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลแผนกศัลยกรรมกระดูกในโรงพยาบาลเดียวกัน ในวันเกิดเหตุแฟนหนุ่มเนี่ยจอดรถทิ้งไว้ในโรงพยาบาลแล้วก็เข้าไปทำงานส่วนตัวเธอนั้นเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อรอนาย
ธนาเลิกงานในเวลาสามทุ่มหลังเลิกงานแฟนหนุ่มก็โทรมาหานะจากนั้นก็เลยเดินมาที่รถเนี่ยพร้อมกันแต่เห็นมีสิ่งผิดปกติบนรถพอสังเกตดีๆจึงรู้ว่าเอ้ามันเป็นหมามุ้ยที่กระจายเต็มเบาะรถเลยอะค่ะแฟนหนุ่มก็เลยใช้น้ำเนี่ยล้างแล้วก็ขี่รถกลับบ้านจนกระทั่งรุ่งเช้าแฟนหนุ่มได้ไปขอดูกล้องวงจรปิดก็เลยรู้แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหลังเกิดเรื่องก็เลยเนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยโทรไปหาแม่ของฝ่ายชาย
หวัดด้วยนะพร้อมกับขู่ฆ่าแฟนหนุ่มของเธออันนี้แฟนคนปัจจุบันเล่าให้ฟังนะแฟนคนปัจจุบันเนี่ยคือทำงานที่เดียวกับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะส่วนผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตภรรยานะคะแฟนคนปัจจุบันบอกว่าหากยังไม่เลิกกันเนี่ย ก็ ควรที่จะคุยกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีการทัก เฟซบุ๊ก มาหาผู้หญิงคนปัจจุบันด้วยนะมา หาแฟนคนปัจจุบันมาหาเธอพิมพ์ข้อความมาด่าทอมากมายแต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเดี๋ยวฟังเสียงเธอเล่าหน่อยค่ะ ครับ

ใส่บนเบาะเนี่ยนะคะเขาคบหากับผู้หญิงที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลมาห้าปีแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะคะแล้วสุดท้ายสองคนเนี่ยเลิกรากันไปจนกระทั่งยุทธนานี่เราทำให้ดูแบบนี้นะคะยุทธนามาคบกับนางสาวไก่ยุทธนามาคบหากับนางสาวไก่แล้วยุทธนาก็ยืนยันว่าเลิกรากับผู้ก่อเหตุเนี่ย เลิกกันไปได้ด้วยดีแล้วฝ่าย